ไปติดตามความพร้อมในศึกโตต้าพรีเมียร์ครับนะครับพรีเมียร์ครับขออภัยนะครับ
ซึ่งการแข่งขันนะครับในครั้งนี้นะครับ

นั่นก็คือเมืองทองยูเต็ดจะเจอกับซันเฟชเช่ฮิโรชิมานะครับ
ทั้งสองทีมเมื่อวานมีการพูดถึงความพร้อมกัน
ต่างมั่นใจว่าจะสามารถนำแชมป์กลับบ้านได้ครับ
บรรยากาศเมื่อวานถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ
ที่น่าจะสนุกตื่นเต้นไม่แพ้กับฟุตบอลชิงถ้วยในบ้านเรานะครับ
เพราะว่ามาตรฐานของซาเฟเช่เนี่ย
ถือว่าเป็นแชมป์เจลีกญี่ปุ่นสามสมัยในรอบห้าหกปีที่ผ่านมา
แล้วก็รูปการณ์ที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ
แต่ก็จบอันดับหกในศึกเจลีกได้
ส่วนเมืองทองเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกระดูกาลล่าสุด
แล้วก็แชมป์โตต้าลีกครับร่วมนะครับ
นายโรดิสซือวาจาผู้ในการสโมสรบอกว่า
หลังจากได้เดินทางไปอุ่นเครื่องที่ต่างประเทศก็คือฮ่องกงกลับมา

ส่วนผู้เล่นจะส่งตัวหลักทั้งหมดลงสนามอย่างแน่นอนครับ
ทีมงานได้ไปดูฟอร์มของทีมโยชิมาในวันที่เล่นกับบีจีนะครับ

จากข้อมูลจากการทำงานของทีมเนี่ย
ทราบว่าทีมนี้เนี่ยคือแชมป์ลีกสามสมัยในรอบห้าปีสุดท้าย
เพราะฉะนั้นเป็นถือว่าทีมที่แข็งแกร่งมาก
เราต้องการ แชมป์เราต้องการแบบ ยกระดับความฝีเท้าของทีมไทย
เพื่อปูทางไปสู่ความพร้อม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
ตัวจริงของเมืองทองครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ
ระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง ประตูเป็นกวินนะครับ
กองหลังซ้ายไปขวามีธีรทรเดนแบ็คนะครับ
เตอร์ฮาฟมาริโอบานเต้กับสุพรรณทองสงฆ

แล้วก็กองกลางตัวลุกจากซ้ายไปขวามีซิสโก้คิมิเนส
สหรัฐอยู่เย็นและชนะทิพย์สงกระสิน
ศูนย์หน้าครับจะมีธีรสินแดงดาจับคู่กับเครตันซินวานะครับ
นี่คือทั้งหมดที่จะลงสนามของเมืองทอง

และที่สำคัญนะครับเป็นผู้เล่นดิกรีทีมชาติไทย
หลายต่อหลายคนที่จะได้วัดฝีเท้ากับหลายตัวของทาง
ก็บอกนะครับว่าตื่นเต้นที่จะได้เจอกับทีมแกร่งอย่างเมืองทองยูเนเต็ด
แล้วก็ยอมรับว่าชนะทิพย์สงกระสินที่กำลังจะไปเล่นที่เจลีกกับ
เป็นนักเตะที่มีทักษะสูงความเร็วการจ่ายบอลดี
เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายท่อสดจากสนามสุพัชลาศัยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ก่อนที่เกมจะเริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาซึ่งหากเสมอกันนะครับ
ในเก้าสิบนาทีจะยิงจุดโทษตัดสินเพื่อหาผู้ชนะทันที
และเกมนี้มีความสนุกยิ่งกว่านั้นเพราะว่าสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้หกตัวนะครับ
ก็จะเป็นกฎิกาที่ตั้งเอาไว้ทำให้จะสามารถลองทีมได้ด้วยนะครับ
แล้วก็สถานการณ์สามารถพลิกผันได้ตลอดเวลาครับ